เอ้าไปที่สงขลากันหน่อยนะคะยังคงรวบรวมพยาหลักฐานตามจับมือยิง
คุณฟ้าประธานจำได้ใช่ไหมคะที่ถูกยิงเสียชีวิตกลางสวนยางพารา
แล้วพี่เขยก็ได้รับบาดเจ็บอะค่ะที่บอกว่าอันนี้ที่มาที่ไป
น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของมรดกเลือดกรณีนี้ก็คือคุณฟ้าประธาน
หรือว่าคุณฟ้านะคะวัยสามสิบหกปีถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพารา
ที่ตำบลเปียนอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาเช้ามืดเมื่อวานนี้
โดยกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่หลังศีรษะแล้วก็ที่หลัง
เลยทำให้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ส่วนนายวรวุฒิหนูนิ่มหรือบังดิง
พี่เขยซึ่งก็เป็นสามีของพี่สาวคุณฟ้าเนี่ย
ก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวาเหมือนกันแต่หนีตายเอาตัวรอดมาได้นะคะ
ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่แจ้งตำรวจแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสงขลาค่ะถามว่าหลักฐานในที่เกิดเหตุเจออะไรบ้าง
ก็มีแค่เศษลำกล้องปืนไม่ทราบชนิดตกอยู่เท่านั้นเอง ล่าสุดชุดสืบสวนสภบ้านโหนด
ลงพื้นที่สอบปากคำพยานแวดล้อมหลายปากนะคะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเทไปประเด็นความขัดแย้งจากที่ดินมรดกในเครือญาติ
คิวคือเขาจะเรียกกันว่าแม่ฟ้าฟ้าที่เสียชีวิตอะอืม
ชาวแก๊งเขาจะเรียกกันว่าแม่ฟ้าแม่ฟ้าพี่สาวของคุณฟ้าเนี่ย
ก็บอกว่ายอมรับว่ากังวลในเรื่องของคดีความ แต่จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการตามขั้นตอน
ประเด็นเรื่องที่ดินมรดกเนี่ยเธอยืนยันเลยว่าที่ดินมรดกเป็นที่ดินที่พ่อได้บอกก่อนเสียชีวิตแล้วว่ายกให้กับฟ้า
แล้วก็น้องชายอีกคนคือทารินซึ่งทั้งคู่มีสิทธิ์ในที่ดินเนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่
ส่วนตัวเธอในฐานะพี่สาวไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เพราะเธอเป็นแค่ลูกติดของแม่
คือเธอแม่เดียวกับฟ้าแต่ว่าคนละพ่อกันนี่
ทีนี้หลังจากพ่อของฟ้าเสียชีวิตมาได้เกือบปีเนี่ยบังเหมพี่ชายคนละแม่กับฟ้าก็ไม่พอใจ
แล้วก็มีปัญหากันมาโดยตลอดเพราะว่าเขาอยากได้ที่ดินตรงนี้
แต่พ่อของฟ้าให้ฟ้ากับทาริน ที่ผ่านมาบางเหมก็มักจะให้คนกลางมาคุยกับฟ้ากับทารินว่าเออจะยังไง
แบ่งที่ดินผืนนี้ยังไงแบบไหนประเด็นนี้ก็ทำให้ฟ้าไม่พอใจ
แล้วก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กระบาย ส่วนที่ผ่านมาถามว่าฟ้ามีอาชีพอะไรบ้าง
ก็ทั้งกรีดยางแล้วก็ค้าขายทางออนไลน์ แต่ก็ไม่ค่อยมีกำไรเท่าไหร่
เลยคิดว่าปมเหตุที่จะทำให้ฟ้าถูกยิงก็น่าจะเป็นปมเหตุประเด็นเรื่องที่ดินมรดกนี่แหละ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับหนี้นอกระบบที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาเป็นหนี้อยู่ไหมหรืออะไรยังไง
นี่คือเฟซบุ๊คที่คุณฟ้าโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็โพสต์ถึงเรื่องราวจริงอะขอดูโพสต์หน่อยค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าจะโยงไปเรื่องที่ดินมรดกที่พี่สาวเขาพูดเนี่ยบอก
ถ้าไม่ใช่สมบัติของตัวเองก็อย่ามายุ่งสมบัติภายในครอบครัวของคนอื่น

น่ะตามที่อ่านอย่ามีบทบาทภายในครอบครัวของฉัน

คืออันนี้ที่คุณฟ้าโพสต์เอาไว้ใช่ไหม คุณระวีการ ใช่ค่ะ
แก้ววิจิตรที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยบอกว่าไอ้ที่ดินสิบกว่าไร่เนี่ย
มันประมาณสิบถึงสิบสี่ไร่ พ่อของฟ้าประธานเนี่ยบอกว่ายกให้
ฟ้ากับทาริน ซึ่งทารินเนี่ยเขาไปทำงานรับจ้างที่อื่นก็เลยให้
ฟ้าเนี่ยดูแลให้ทำสวนทำไร่ไป แต่บังเหมเนี่ยเขาบอกเขา
อยากมีส่วนได้ในที่ดินด้วยก็เนื่องจาก ก็เป็นของพ่อไงเขาพ่อ
เดียวกัน แต่พ่อเนี่ยเขายกให้ฟ้ากับทารินทีนี้ก็เลยมีปัญหา
กัน ก็พยายามให้ทาง ผู้นำชุมชนในพื้นที่เนี่ยเข้ามาช่วยเจรจา
นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เจรจาหาจุดลงตัวกันไม่ได้ นะฮะต่างฝ่าย
ต่างก็ไม่ยอมกันแต่อันนี้เป็นเรื่องที่ดินนะซึ่งเราก็ไม่รู้
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมายงมายิงอะไรกันหรือเปล่าใช่ไหมใช่ค่ะลอง
ฟังพี่สาวคุณฟ้าพูดหน่อยแล้วกันว่าทำไมเธอให้น้ำหนักไปเรื่องนี้ ครับ เพราะว่าเราไม่เคยทะเลาะกับใคร ไม่เคยเลยค่ะ ไอ้พวกที่บอกว่าติดหนี้ติดอะไรไม่มีเอามาเลยค่ะใครบอกว่าติดหนี้ ติดหนี้นอกระบบเอามาเลยค่ะเจ้าหนี้ เอาผู้ค้ำมาใครค้ำถ้ารู้ดี ถ้าคนถ้า ไม่เคยมีเรื่อง

เอาคนนั้นมาแล้วก็ถามแกว่าแม่ฟ้าเอากับใคร แล้ว เจ้าหนี้เป็นใครเอามาเลยถ้ารู้ดี อืม แสดงว่ากะเชื่อว่าไม่ ไม่มีแน่นอน ไม่มีค่ะ พี่สาวคุณฟ้ายังบอกลางสัง
หอนก่อนน้องเสียชีวิตด้วยว่าลูกสาวคนโตฝันว่าฟันหักก็ไม่
คิดเหมือนกันว่าจะกลายเป็นฟ้าที่ต้องจบชีวิตลงนะคะที่ผ่าน
มาเนี่ยน้องอะถึงแม้ว่าเพศสภาพจะเป็นชายแต่เป็นคนรัก
สวยรักงามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วและซึ่งที่บ้านเองน่ารัก
มากเลยนะคะ ที่บ้านก็ไม่ได้บังคับหรือว่าปิดกั้นเรื่องเพศ ครับ
สภาพน้องเป็นคนรักครอบครัวรู้จักทำมาหากินจนถึงตอนนี้
เธอบอกว่าเธออยากให้ตำรวจจับตัวคนที่ฆ่าน้องให้ได้
คนผิดรับโทษและอยากให้น้องไปสบายไม่ต้องเป็นห่วง
คนทางนี้ ได้คุยกับคุณน็อตเพื่อนรุ่นน้องของคุณฟ้าค่ะ
ก็บอกว่าทุกคนในกลุ่มจะเรียกคุณฟ้าว่าแม่ฟ้าหรือ
ก็เรียกว่าแม่เพราะว่าด้วยทุกคนรักอะเนาะถึงตอนนี้เอง
เนี่ยน้องเองก็ยังไม่มั่นใจว่าปมเหตุที่แม่ฟ้าถูกยิง
มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องมรดกไหมแต่ถ้าถามว่าเรื่องมรดกมัน
คือเรื่องเดียวเลยที่แม่ฟ้าเครียดแล้วก็โพสต์ตัดเพาะอยู่
เพราะแกจะเป็นคนที่ถ้าได้เจอแกก็จะมีแต่เสียงเฮฮา
แกจะให้ความสนุกกับทุกคนเวลาคนที่อยู่รอบตัวแก
ใช่ ปัญหานี้เคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
แกก็เล่าเกี่ยวกับปัญหาเหตุการณ์นี้

ครัว แล้วแล้วแกบอกไหมคะ
ว่ามันลงตัวแล้วหรือยังหรือว่าต้องไปคุยกัน
ยังแต่ที่แกพูดก็ยังไม่ลงตัวค่ะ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
เมื่อเช้ายังเห็นอยู่บ้านอยู่เลยนะสงสัยออกไปทำสวนหรือเปล่าอะ
สำหรับความคืบหน้าทางคดีนะคะ ตรวจสอบ บังเหมเนี่ยตรวจสอบประวัติไป
เห็นว่าเคยถูกจับคดีเกี่ยวกับปืนเมื่อหลายปีก่อนด้วยอืม
เรื่องชนิดของปืนเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็กำลังตรวจสอบบาดแผลของผู้ตาย
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปืนลูกโม่ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอย่างละเอียดนี่แหละค่ะ

เพราะว่าบางเหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ
เขาอยู่บ้านช่วงเกิดเหตุตีห้าเขายังอยู่เลยหกโมงเขาถึงเพิ่งออกจากบ้าน
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็รอผลคราบขม่าวดินปืนกันแล้วกันนะครับ